ค่ายละครดังที่มีพระเอกโกอินเตอร์ แต่ที่จะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่พระเอกคนนี้หรอกนะคะ แต่เป็นพระเอกมาดเข้มรุ่นน้องที่ตอนเนี้ย
มากที่สุด ออกตัวล้อฟรีทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์งานในงานนอก เขารู้กัน
ไม่เว้นแม้แต่ผู้จัดการส่วนตัวของฝ่ายชาย
ที่เขาดูแลกันมาตั้งแต่ยังไม่ดัง
เพราะชีเห็นว่าอาจจะเป็นพิษภัยต่อความเจ้าชู้ของผู้ชาย
พูดง่ายก็คือหึงนั่นแหละ
เลยต่อสายตรงไปหาผู้ใหญ่ในช่อง
ขอให้เคลียร์ผู้จัดการของฝ่ายชายทิ้ง
แต่คุณคะแววมาล่าสุดรักหวานของคู่นี้
เป็นแบบสามวันดีสี่วันไข้
ใกล้หมดโปรแบบรวดเร็ว
เห็นทะเลาะกันทีโพสต์ที
แม้ว่าปากจะบอกว่ารักกันเหมือนเดิม
แต่กองแช่งก็เล็งแล้วว่า
คู่นี้เลิกกันแน่ค่ะคุณผู้ชม
ก็สงสารแต่ผู้จัดการของฝ่ายชายนี้แหละ
อุตส่าห์อยู่ดูแลมาตั้งสิบกว่าปี

เพราะหลงไปเชื่อนางเอกเบอร์แรงคนนี้จ้า
แบบนี้ก็ได้เหรอ
คุณผู้ชมดิฉันได้ข้อมูลลับมาจากเจวินะ

นางเอกสาวคนนี้นะขอบ่ายเบี่ยงเลยนะ
ไม่เอาเด็ดขาดผู้จัดการส่วนตัวของฝ่ายชาย

แก่เท่านั้นสบายใจ
เขาก็กันเอาไว้ก่อนไงเออนะคะ

แต่ถ้าใครรู้นะคะก็ช่วยหน่อยละกัน
ช่วยมาเมาส์ในเพจบันเทิงไทยรัฐหน่อยละกันนะคะ